มาดูเรื่องสะเทือนใจที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับ
เมื่อแม่วัยรุ่นวัยสิบเจ็ดปีที่เพิ่งจะทำแท้งมา
หอบถุงถุงหนึ่งไปทิ้งในถังขยะ
ปรากฏว่าถุงนั้นแหละเป็นถุงที่ใส่ศพของลูก

เรื่องนี้เปิดเผยโดยคุณปู่ที่เสียหลานไป
ก็เลยนำมาเปิดเผยเรื่องนี้ถึงพฤติกรรมของลูกสะพ้ายครับ
เป็นนาทีที่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
กำลังนำถุงใบใหญ่สีขาวมาทิ้งในถังขยะด้านล่างคอนโดมิเนียม
ก่อนจะเดินกลับขึ้นไป
โดยเรื่องนี้นะครับคุณธนพงศ์พิมพ์สุภาพร
ผู้ที่โพสต์คลิปได้พาทีมข่าวไทยรัฐ
ทีวีไปจุดเกิดเหตุตรงถังขยะที่เรียงรายกันอยู่แบบนี้
ไปดูสถานที่เกิดเหตุเลยนะครับ
โดยบอกว่าลูกสะพ้ายอายุสิบเจ็ดปี
ได้นำซากทาบรกมาทิ้ง
โดยมีการยกที่นอนที่หญิงสาวใช้นอนในวันเกิดเหตุลงมาทิ้งด้วย
พร้อมกับเล่าว่าหญิงสาวมีลูกติดมาคนหนึ่ง

มาอยู่กับลูกชายตนเองแล้วก็เกิดการตั้งคัน
แต่ต่อมาลูกชายถูกจับคดียาเสพติด
เพราะรับผิดแทนภรรยาจนต้องติดคุก
ค่ะ หนึ่งดอกนะนะฮะ
ทำให้ตัวเองซึ่งเป็นพ่อตาต้องเป็นผู้ดูแล
ที่ผ่านมาได้พาไปตรวจคัน
อีกทั้งยังบอกให้พาลูกคนโตมาอยู่ด้วยกันที่คอนโดเลย
จะได้ดูแลกันหลังเกิดเหตุก็ได้สอบถามแล้วว่า
ทำไมถึงทำแบบนี้ได้รับคำตอบว่า
กลัวไม่มีคนเลี้ยงครับ
นอกจากนี้มีคำเปิดเผยของทนายความของคุณธนพงศ์ด้วยนะครับ

มดลูกทางอินเตอร์เน็ตมาสอดเอง

นำเด็กไปทิ้งชักโครกก่อนแต่กดไม่ลง

ดึงเด็กขึ้นมาแล้วก็นำไปทิ้งขยะ

ก่อนจะมีอาการตกเลือดเพื่อนเป็นภาพหามนะฮะ
เพื่อนจึงช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล

เพื่อนจึงช่วยกันไปค้นถังขยะ

ก็ได้รับการเปิดเผยว่าหญิงสาวคนดังกล่าว
ได้เข้ารับการรักษาตัวด้วยอาการตกเลือดจริง

โดยแพทย์อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้ในวันนี้
โดยจะเชิญตัวมาสอบปากคำพร้อมสหวิชาชีพ
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ถือว่าเป็นปัญหาสังคม
ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ
เราก็รอให้เยาวชนนั้นออกจากโรงพยาบาลก่อน
เราก็จะมาสอบสวนในข้อเท็จจริงในรายละเอียดต่อไป
เพื่อจะพิจารณาว่าเขามีเยาวชนดังกล่าวนั้นมีความผิด ข้อหาใดบ้างนะครับ
ว่าซื้อมาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็ได้สืบสวนสืบสวนสอบสวนหาแหล่งที่มา
ว่าเป็นตัวยาชนิดใดนะครับ
เยาวชนดังกล่าวว่าเป็นตัวยาชนิดใด
เพื่อประกอบในการสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ
เยาวชนที่ที่ทำที่ทำให้ตัวเองแท้งลูกเนี่ยครับ
เมื่อก่อนเมื่อประมาณต้นเดือนมกรานะครับ

ก็เคยถูกนำตัวมาที่สอนอโดยสามีเขาเนี่ย

ถูกจับในข้อหาครอบครองยาไอซ์นะครับ
แต่ว่าทางทางเยาวชนเนี้ยเราไม่ได้จับกลุ่ม
เพราะว่าสืบสวนสอบสวนแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
แต่ก็อยู่ในบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งก็เป็นปัญหาสังคมนะครับ

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเยอะพอสมควรนะฮะ
บอกว่าโอ้โหทำไมถ้าไม่พร้อมก็ไม่ควรจะมี
ถ้าไม่พร้อมก็ทำไมไม่ป้องกันนะครับ
แล้วก็ปัญหาเกิดขึ้นทั้งเรื่องของยาเสพติด

อันนี้ต้องมองถึงเรื่องของยาที่ขายในอินเทอร์เน็ตด้วยนะ
สำหรับยาในการขยายปากมดลูกเพื่อช่วยในการทำแท้ง
เรื่องนี้มีหลายประเด็นนะยาเสพติดละหนึ่งความไม่พร้อมละสอง
เรื่องของยาที่ขายทางอินเทอร์เน็ตละสาม
เรื่องของครอบครัวละสี่นะครับ